ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับได้การได้รับการยอมรับมากขึ้นใน
หลังจากที่ป้องกันแชมป์สมัยที่สองด้วยการชนะคะแนนฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้า
แต่ว่าล่าสุดนะครับโปรโมเตอร์ของแมนนี่ปาเกียวมองว่าสไตล์การชกแบบนี้อาจจะรักษาแชมป์ได้ไม่นานครับ
เดินทางมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับไทยรัฐทีวีนะครับในรายการเรื่องรอบขอบสนามช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ซึ่งก็พูดถึงการป้องกันแชมป์ไฟล์ต่อไปว่าอาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน
ล่าสุดบ๊อบอาลัมโปรโมเตอร์ชื่อดังที่ปลุกปั้นแมนนี่ปาเกียวยอดนักชกฟิลิปปินส์จนเป็นแชมป์โลก แปด รุ่น
พูดถึงศรีสะเกษว่าอาจรักษาเข็มขัดแชมป์ได้ไม่นาน เพราะพิกัดน้ำหนักและสไตล์การชกแบบกล้าได้กล้าเสีย อาจทนการต่อสู้หนักๆหลายครั้งไม่ไหวนะครับ
แต่อารัมก็ยังชื่นชมว่าเจ้าแหลมเป็นนักชกที่น่าตื่นเต้นและเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ครับ
ส่วนไฟต์ต่อไปของศรีสะเกษนะครับมีความเป็นไปได้ สอง ทาง คือการรีแมตช์กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาที่ยังคาใจกับความพ่ายแพ้
หรือป้องกันแชมป์กับแม็กวิลเลียมส์อาโรโยรองแชมป์โลกอันดับ สอง ชาวเปอร์โตริโก คาดว่าจะรู้คำตอบภายใน สิบ วันนี้ครับ
สามสาวสุดสวยแห่งวงการมวยไทยนะครับพีชผู้ละหงซาซ่าเสาอาลีและน้ำตาลพอเมืองเพชร
จัดที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะครับระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มีนาคม
ซึ่งก็มี หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วม
ทั้ง สาม คนจะอยู่ในบูธ sport tourism ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
จะมีการโชว์อาวุธแม่ไม้มวยไทยทั้งหมัดเท้าเข่าศอกรวมทั้งการไหว้ครู
เพื่อเผยแพร่มวยไทยเอกลักษณ์ประจำชาติ
ส่วนสุดสวยมวยไทยโลกซีซั่นสามนะครับประจำปีนี้ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ในรูปแบบทวนาเมนต์ชิงเงินรางวัลกว่า สอง ล้านบาท
ติดตามกำหนดวันชกได้อีกครั้งหนึ่งครับ
เปิดฉากโดยปีนี้คัดเลือกเยาวชนอายุ แปดถึงสิบแปด ปี
รวม สิบ สนาม เพื่อนำเยาวชน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคม
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สนามแรกเริ่ม สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับที่สนามปัตตาเวีย